ได้จริงนะคะว่าพร้อมจะมีดาวดวงใหม่นะคะแจ้งเกิดมากมายเลยล่ะค่ะ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยโอ้โหพอแจ้งเกิดเสร็จแล้วนะคะก็ปังมาก
ปังชนิดที่ว่ายึดบังลังนางเอกแบบโอ้โหไม่ยอมไปไหนเลย
ดารารุ่นเก่าจะอยู่ยังไงล่ะพี่แจ๊ค
เขาก็ยังพัฒนากันมาได้นะคะแต่ที่พูดถึงนี่คือนางเอกจริงค่ะ
แล้วก็ยึดบันลังนางเอกเอาไว้แบบโอ้โหใครหลายคนก็ต้องยอมซูฮกใน
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะถึงดังก็จริงแต่ทำอะไรพวกเขาไม่ได้
ใช่นะคะคนแรกเลยคุณผู้ชมนะคะผ่านมากี่ปีไม่มีใครโค้นได้จริงนะคะ
ยกให้คนนี้เลยค่ะแม่อ้ำพัชราภาค่ะซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของวงการค่ะ
ปีแล้วนะคะแต่ยิ่งอยู่ยิ่งออร่ายิ่งนานวันยิ่งสวยสะกดจริงค่ะ
ทีนี้นะคะแม่อ้ำอยู่ในวงการมาเต็มเลยนะคะยี่สิบสี่ปีค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งเธอก็มีผลงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะผ่านมาทุกบทบาทค่ะ
แต่จนถึงวันนี้นะคะบทนางเอกแม่นะคะก็ยังเอาอยู่ค่ะ
ต่อให้ต้องประชันฝีมือกับพระเอกรุ่นน้องอายุห่างกันแค่ไหนค่ะ
แม่อ้ำนะคะก็ไม่เคยทำให้แฟนต้องผิดหวังค่ะ
แม้ว่าช่วงหลังค่ะแม่อ้ำจะไม่ได้รับเล่นละครมากนักนะคะ
แต่แฟนคลับก็ยังเรียกร้องอยู่เวลามีข่าวว่ามีโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆออกมานะคะ
ก็อยากจะเห็นรายชื่อของแม่อ้ำอยู่ในลิตรนักแสดงนำไปด้วยนะคะ

มีแบบว่าแฟนคงแฟนคลับเขาโหวตกันมาอยู่นะคะ

กับพระเอกรุ่นน้อง
แบบว่าดันพระเอกรุ่นใหม่อย่างนี้เหรอ?

นะคะก็รอติดตามกันดูนะคะสำหรับคุณอ้ำพัชราภา
นอกจากคุณอ้ำพัชราภาและต้องพูดถึงอีกหนึ่งคน
ทำอะไรเธอไม่ได้เลยแม้แต่เวลาล่วงเลยไป

ตีคู่สูสีเข้าวงการมาพร้อมกับแม่อ้ำเลยค่ะ
เป็นนางเอกขึ้นที่อีกคนนึงของวงการคุณนุ่นวรนุษย์นี่แหละ
เป็นปีนี้นะคะก็สี่สิบกรัฐแล้วค่ะ
ต้องยอมรับ เลยนะว่าทำเนียบ นางเอก ตลอดกาลเนี่ย อืมค่ะ สวยจริงอะ
ผลงานการันตีฝีมือ หกสิบ เรื่องคุณผู้ชม

เออนะคะจนถึงวันนี้นุ่นวรนุษย์ก็ยังยืนหนึ่ง
บทนางเอกมีละครออกมาให้แฟนได้ติดตามกันแบบต่อเนื่องเลยคุณผู้ชม
เรียกว่าประกบคู่กับรุ่นน้องนะ
ดันรุ่นน้องให้ดังเข้าไปอีกคุณ
ค่ะนะคะล่าสุดเห็นละครกับน้องจอร์ดนะเนาะ

ใช่นะคะคือต้องยอมรับนะคะนอกจากฝีไม้ลายมือแล้ว
ความหน้าเด็กของนางเนี่ยยกให้เลยนะคะ
นัมเบอร์วันจริงนะคะแล้วก็ยิ่งเวลานางใส่ชุดไทยแบบนี้เนาะ
เวลาลำนะโอ้โห สุดยอดนะคะอะอีกคนนึงไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆนะคะNumber one ให้ไปเลย
เจ้าหญิงของวงการบันเทิงค่ะคนนี้เลยนี่พี่แอนทองผสม
โอ้โหสมัยก่อนเรื่องย่อละครนี้ที่ฉันมีติดบ้านแน่นอน
เริงบุญนะคะสี่สิบสี่ปีแล้วคุณผู้ชมคนนี้ฝีมือไม่ต้องพูดถึงนะคะ
เพราะไม่ใช่แค่ในฐานะเบื้องหน้าค่ะพี่แอนของเราเนี่ยเอาอยู่ฟาดเรียบทุกบทบาทค่ะ
แต่ในฐานะเบื้องหลังคุณผู้ชมการรับหน้าที่เป็นผู้จัดปฏิเสธไม่ได้จริงค่ะ
ทุกเรื่องที่ผ่านมาล้วนประสบความสำเร็จค่ะ
เรียกทั้งกระแสกวาดทั้งเรตติ้งมาแล้วนะคะและอีกไม่นานเกินรอคุณผู้ชม
แฟนก็จะได้เห็นผลงานพี่แอนกลับมารับบทนางเอกอีกครั้งในรอบ หก ปี
ละครเรื่องนี้โอ้โหเคมีได้น่าดูมากค่ะ
รวมไปถึงการหวนโคจรมาเจอกันอีกครั้งในรอบ สิบสอง ปี กับคู่จิ้นในตำนานอย่างพี่เคนธีรเดชนั่นเองนะ โอ้โหค่ะ

โปรเจกต์นี้เราเคยสัมภาษณ์พี่หน่อยบุษกรไปแล้วเนาะว่ามาแน่นอนเดี๋ยวโควิดซาเขาเริ่มถ่ายแน่นอน
ใครที่คิดถึงนะคะคู่จิ้นคู่นี้รวมไปถึงผลงานของพี่แอนติดตามดูได้เลยค่ะ
เออนะรอดูกันนะคะอีกคนนึงละกันนะคะคนนี้นี่ก็รั้งบัลลังก์นางเอกตลอดตลอดเลยจ้า
แม่แอฟทักษะออนของเรานี่แหละคนคุ้นเคยนะคะ
แม่แอฟเข้าวงการตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผ่านมาก็ ยี่สิบ ปีแล้วพี่แจ๊ค
ตำแหน่งนางเอกเนี่ยนะก็ยังรอแม่แอฟอยู่ค่ะ
ออวดฝีมือนะคุณผู้ชมค่ะจากบทนางเอกให้เราได้ประทับใจตลอดเลย
เห็นได้จากนี่เลยเสียงเรียกร้องของแฟนอยากจะเห็นแม่แอฟเนี่ยกลับมารับงานละครอีกครั้งนึง
หลังจากห่างหายไปดูแลลูกสาวน้องปีใหม่เนี่ยอยู่นานหลายปีทีเดียว
ไม่ใช่อะไรตอนนี้ลูกโตแล้วกลับมาเล่นละครได้แล้วนะคะ
พอใจอ่อนกลับมาลงจอในเจ็ดปีโอ้โหมงลงไปเลยคุณผู้ชม
กระแสจิ้นต่างวัยกับน้องโตธนภูมิ
โอ้โหแฟนอะชอบมาก เลยโดยเฉพาะแบบรุ่นรุ่นพี่แจ๊คอย่างเงี้ยมีความหวังไหมอืม ค่ะ

มันเป็นกระแสเทรนดฮิตอยู่ตอนนี้นะคะการมีแฟนเด็กไม่ใช่เรื่องแปลกนะจ๊ะเรือนขวาน
นี่แหละพอเล่นเรื่องนี้แหละแฟนก็บอกว่าแม่แอฟจ๋าเล่นละครบ่อยนะชอบแบบนี้
แต่ต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมสี่นางเอกที่เราพูดถึงเนี่ยเวลาเราดูละครรีลัน
ช่วงนี้จะได้ดูละครรีลันเขาเยอะเนาะ
อย่างแม่แอฟนะคะวานิดาน่ะคือที่เล่นกับพี่ติ๊กเจษฎาพรน่ะ

ยอมรับว่านางเอกยุคนั้นเนี่ยคือเหมือนสตาร์ฟเอาไว้นะคะทางคุณอ้ำพัชราภาคุณแอนทองประสมคุณแอฟทักษะออน
รวมไปถึงคุณนุ่นวรนุษย์เรียกว่าปังจริงปังจังค่ะคุณผู้ชม